ติดตามข่าวเที่ยงกันต่อนะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้เนี่ยเป็นเรื่องในโลกโซเชียล
หยิบเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ค่ะ คือเป็นเรื่องร้อน เป็นเรื่องยิ้ม เป็นเรื่องขำ
มีรวมอยู่ในช่วงนี้หมดเลยเดี๋ยวดูเรื่องแรกกันก่อนค่ะ
เรื่องนี้เขาแชร์กันในโลกโซเชียลเป็นผู้หญิงคนหนึ่งคือเขาก็เรียกว่าเป็นคุณป้านะ
คุณป้าเนี่ยแต่งตัวดีมีรถขับแต่กลับจอดขวาง
ขวางถนนจนรถติดยาวเลยคุณ
แล้วชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาก็ไม่พอใจสิมันจอดขวางแบบนี้ได้ยังไง
บีบแตรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูคลิปนี้ค่ะ

เมายาเปล่า พี่ป้าป้าจะ

บ้านก็ขายไปค่ะ รถมันติดครับ
รถมันติดรถมันติด รถมันติด รถมันติดครับ ถนนครับป้า ทำไมอะ อืม นี่นะคะ
ดูถูกคนมากเลยค่ะ มันจอดคาอยู่อย่างเงี้ย ให้มัน ระวังระวังมันถอย
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชม
คือเดี๋ยวต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษา

คุณไม่ได้ช่วยดิฉันเลย ไม่
พยายามจะช่วยแล้วแต่ได้ยินแบบนี้ก็เลย

สรุปคือฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง

แล้วดูสิรถติดยาวเลยอะค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่ฉันพอที่จะได้ยินเนี่ยนะว่า

เออซึ่งก็อ้าวมันไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
มันไม่เกี่ยวจริงนะ ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยคุณป้าเนี่ยก็ระเบิดอารมณ์ด่ากราดเป็นชุดเลย
ถ้อยคำก็หยาบคายเหมือนกับดูถูกคนอื่นนะคะว่าเป็นคนจนอะไรประมาณอย่างนี้
ทีนี้เขาก็โต้กันไปมาคลิปนี้นะคุณผู้ชมความยาวประมาณนักสี่นาที
แล้วพอท้ายคลิปเนี่ยคุณป้าท่านนี้ถึงยอมเข้าเกียร์อาถอยหลังเข้าบ้าน ค่ะ
ก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อนั่นบ้านคุณป้าเหรอทำไมไม่ถอยไปตั้งแต่แรก
แล้ว ทำไม จอดขวางอยู่ทำไมเออทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปยังคนโพสต์คลิปนะคะ
ชื่อว่านายสุรศักดิ์สุขสวัสดิ์เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ในซอยรามอินทราหกสิบห้าเอาซอยบ้านคุณเนี่ยคุณสุภัสรา ได้เจอไหม ใช่ ไม่เจอ
ไม่เจอไม่ยังไม่เจอคุณป้าท่านนี้นะคะแต่ช่วงหลังคลิปเนี่ยเห็นประตูบ้านแล้ว
นึกออกแล้วบ้านหลังไหนเออแล้วเนี่ยคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เมื่อวาน
เขาบอกว่าเส้นทางตรงนี้นะปกติผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับแฟนประจำ
แต่วันนั้นเนี่ยผมขี่ต่อไปไม่ได้อะเพราะว่ามีรถมาจอดขวางถนน
แล้วผู้หญิงคนนี้นะ เขาอยู่ในรถแบบพิงเบาะนอนคุณผู้ชม
คือไม่ได้ไปไหนต่อไม่ใช่ว่าเตรียมจะถอยหลังเข้าบ้านนะ
เบาะนอนก็เลยทำให้รถติดแล้วพอคนเขาบีบแตร
เธอก็เปิดกระจกมาแล้วก็ด่าเสียหายหาย ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
พยายามถามกันเองว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใคร
หรือเขาป่วยเป็นอะไรเขาไปโกรธใครมาหรือเปล่า
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมีผู้ชายคนนึงที่ขับรถกระบะ
เขาลงจากรถนะแล้วก็มาบอกว่าป้าช่วยขยับรถให้หน่อย
ป้าท่านนี้ถึงยอมถอยรถเข้าไปในบ้าน ทีนี้พอคลิปนี้มันถูกแชร์ไปเนี่ยนะคะ
เรื่องก็ไปถึงผู้กำกับการสอนอคณะยาวเราก็ต้องไปสอบถามผู้กำกับในพื้นที่
เพราะว่าถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ผู้กำกับบอกว่ามีการจัดชุดสืบสวนเนี่ย
ลงไปตรวจสอบเจ้าของรถที่ปรากฏในคลิปนี้แล้ว ส่วนความคืบหน้า
เดี๋ยวตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเดี๋ยวคุณผู้ชมตามข่าวนี้ต่อได้เลย
เพราะว่าตอนนี้ทีมข่าวของเรานั่งรถไปเลยค่ะ

ไปถึงที่สอนอคันนายาวเดี๋ยวมาบอกความคืบหน้าเพิ่มเติม
ว่าสรุปแล้วคุณป้าแกเป็นอะไรจะถอยรถเข้าบ้านเมาหรือยังไง เออ ไม่ใช่ที่นอนตรงนี้ หรือง่วง จะนอนอยู่ที่หน้าบ้านตัวเอง คลิปสั้นแต่เรื่องนี้ยาวแน่นอนนะคะ